เปิดบ้านต้อนรับสาวสวยเสียงดีที่มาโชว์พลังเสียงในรายการของเราหลายคนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีนางเอกที่ผ่านตัวเองมาเป็นนักร้องนะคะคุณผู้ชม

เอายังไงเป็นไร Hello.

คิดได้ไงว่าฉันจริง